คุณผู้ชมครับพรุ่งนี้เป็นวันวิสาขบูชานะครับ
ขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจายในวันนี้
หยิบยกประเด็นเรื่องของศิลธรรมในจิตใจของคน
เกิดขึ้นในวงการของการศึกษาแม้แต่อาจารย์
ตำแหน่งถึงดรก็ก่อเหตุยิงดรสองท่านเสียชีวิตนะครับ
เรื่องนี้สะท้อนอะไรกันบ้างและเราจะแก้ไขปัญหานี้ของสังคมไทยอย่างไร
ติดตามจากคุณสุภาพคลี่ขจายในวันนี้ครับ
ครับขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณมิ้นครับ

วันนี้ใครมีเวลาก็ไปที่สนามหลวงนะครับ
ที่สนามหลวงเนี่ยกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมก็เป็นเจ้าภาพ
แต่ว่าถ้าเป็นวันมาคะ โน่นนะต้องไปที่พุทธมณฑล
ที่นั่นเนี่ยสำนักพุทธเขาเป็นเจ้าภาพเขาจะแบ่งกัน
งานสัปดาห์วิสาขบูชาสัปดาห์พุทธศาสนาที่สนามหลวง
จัดกันมาหลายปีแล้วนะครับปีนี้เขาก็จัดใหญ่
ภาพที่เห็นในข่าวเมื่อสักครู่เนี่ยเขาทำดีครับ
ฉะนั้นถ้ามีเวลาแวะไปในบรรยากาศของความรุ่มร้อน
ทั้งเรื่องการเมือง ทั้งเรื่องโน่นเรื่องนี่
แวะไปเถอะครับแล้วท่านจะสบายใจ
วันวิสาขบูชาไม่ใช่สำคัญเฉพาะชาวพุทธ
และไม่เฉพาะเมืองไทยแล้วครับ เดี๋ยวนี้ทั่วโลกเขายกให้วันวิสาขาบูชา
เป็นวันสำคัญของโลกอีกวันหนึ่ง
ประเทศอื่นเมืองอื่นที่เขาไม่นับถือพุทธศาสนา
เขาก็รู้เรื่องวันวิสาขบูชา ก็แปลว่าเป็นวันที่ยิ่งใหญ่
เมืองไทยเป็นเมืองพุทธ เราได้ยินมาตั้งนานแล้วว่า
เมืองไทยเป็นเมืองพุทธ เราเป็นศูนย์กลางของพุทธศาสนาโลกด้วย
แล้วก็พุทธมณฑลก็เป็นสถานที่สำคัญ
เป็นศูนย์กลางของสถานที่สำคัญของโลกในด้านพุทธศาสนาด้วย
แต่ว่า เรื่อง เกิดเหตุ ที่เกิดขึ้นเมื่อวานเป็นข่าวใหญ่
หนังสือพิมพ์หลายฉบับ เราก็ต้องตั้งคำถามว่า
เราเป็นเมืองพุทธแท้ๆ ทำไมคดีอาชญากรรมฆ่าแกงกันคดีอะไรต่าง
ยังชุกชุม แล้วก็ ยังมีสถิติถือว่าเป็นอันดับต้นๆของโลกด้วย
นี่เป็นเรื่องที่น่าทบทวนเป็นอย่างยิ่งว่าจะทำยังไงกัน
เรื่องของอารมณ์ เรื่องของอารมณ์เนี่ยมันชนะได้ทุกอย่างนะครับ
เอาชนะสถานที่เอาชนะคุณวุฒิเอาชนะวัยวุฒิ
ข่าวที่ดรคนหนึ่งไปยิงสองดรเมื่อวานเนี่ย
ไปยิงในสถานที่สำคัญที่ เขาชื่อว่า เป็นศูนย์วัฒนธรรม พุทธวิชาลัย
สังกัดอยู่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์พระนคร ใครที่ขับรถผ่านวงเวียนหลักสี่
แล้วจะเห็นหัวมุมตรงนั้นนะครับ
อาคารคล้ายเป็นรูปทรงเจดีดูปั๊บรู้เลยว่าเป็นอาคารที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนา
เนี่ยเขาชื่อพุทธวิชาลัย ก็แปลว่าเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาแน่นอน
แม้กระนั้น สถานที่ตรงนี้ก็ก็กลายเป็นที่ยิงกันครับ
เอาชนะ วัยวุฒิ คนยิงก็เป็นด็อกเตอร์ วัยวุฒินี่หมายถึงว่าคนยิงก็อายุหกสิบกว่าแล้ว
ซึ่งคนระดับนี้ไม่น่าจะวู่วามขนาดนี้คนถูกยิงสองคนก็เป็นด็อกเตอร์
เอาชนะคุณวุฒิก็อย่างที่ว่าครับทั้งคนยิงคนถูกยิงด็อกเตอร์ทั้งนั้น ก็แปลว่าเวลามีอารมณ์ขึ้นมาอะไรก็เอาไม่อยู่
เป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างยิ่ง
หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาในวันที่จะถึงวัน วันวิสาขบูชาซึ่งเป็นวันสำคัญ
พรุ่งนี้นะไม่มีรายการ แต่ว่าวันนี้ อยากจะอยากจะบอกท่าน ผู้ชมว่า
เราได้รับการตักเตือนอบรมสั่งสอนมาตลอดเวลาในเรื่อง ในเรื่องของสติ

ในเรื่องของกิเลสในเรื่องของตัญหา
เราโตขึ้นมาท่ามกลางคำสั่งสอนของพระ
เราอ่านหนังสือ เราสวดมนต์
แต่ว่าบางทีเนี่ย บทกวีบทเดียว บทเพลงบทเดียวเนี่ยมันทำให้เราฉุกคิดอะไรได้เยอะ
เอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังเพราะว่าเมื่อวานนี้เขามีงานที่เปิดตัวเพลงธรรมะ
เรียกกันว่าคีตธรรม
เป็นการนำบทเพลงมาเตือนสติสอนใจครับ
ถ้ามีภาพขึ้นมาจะเห็นว่าเมื่อวานนี้เขาก็เปิดตัวกัน
เป็นสื่อการสอนอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งผมคิดว่า
มันน่าที่จะทำให้เราได้ยังคิด
การเปิดตัวบทเพลงคีตธรรมเนี่ย เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
ที่เมื่อได้ฟังแล้วก็คิดว่าเราจะคิดตามและมองเห็นในสิ่งที่เราอาจจะลืมไปครับ
ผู้หญิงในภาพนี้ก็คือคุณปานธนพรแวกประยูน
คุณปานเนี่ยไปร่วมร้องเพลงนี้
เพลงที่ชื่อตามลมหายใจสุดท้าย
ผู้ชายที่เห็นในภาพเนี่ย คนนี้เขาเป็นคนเขียน อธรรมนองครับ
เขาบอกว่าหากเธอมองทุกการเกิดมา

เราทั้งหลายต่างถูกรัดลึงด้วยกามและตัณหา
ดังแมงมุมที่วางสายใหญ่
กลับติดใยที่ตนสร้างมา
เกิดวนอยู่ในโลกา
ไม่มีวันพ้นไปครับ
ผมจะเปิดให้เขาเปิดบทเพลงนี้ให้ฟังเต็มเต็มเพลง
เปิดดวงตาเห็นความสัตย์จริง จากความจริงของเมืองแห่งกาย
ตราบที่ลมหายใจสุดท้ายจะคืนสู่ดิน
หากเธอมองทุกการเกิดมาที่มีอย่างลึกซึ้ง
เราทั้งหลายต่างถูกรัดรึงด้วยกามและตัณหา
ดังแมงมุมที่วางสายใย
กลับติดใยที่ตนสร้างมา เกิดวนอยู่ในโลกาไม่หลุดพ้นไป ห่วง
เกิดมา ในสังขารที่
มากำลังเสื่อมสลา

จากความจริงของเมืองแห่งกาย ตราบที่ลมหายใจสุดท้ายจะคืนสู่ดิน
เปิดดวงตาเห็นความสัจจริง จากความจริงของเมืองแห่งกาย
ที่เคลื่อนไหวในลมหายใจ ที่มีแต่ปัญญา ครับ
ก็เอามาฝากกันก่อนถึงวันวิสาขบูชาครับคุณก๊อฟคุณมิ้นครับ
หลายคนก็ประทับใจกับเพลงนี้เหมือนกันขอบคุณครับ
ก็คิดว่าเรื่องนี้น่าจะทำให้เรื่องของวันวิสาขบูชา
หลายคนคงจะนำเรื่องของหลักธรรมมาปรับใช้
ว่าก็เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นกับวงการทุกวงการ
เรื่องของการศึกษาทั้งเรื่องของเหตุการณ์ในครอบครัวต่าง
หวังว่าจะดีขึ้นนะครับในเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรื่องในครอบครัวแบบนี้นะครับ